สวัสดีครับ ภาพภาพนี้ถ้าหากใครเล่นในโลกโซเชียลคงได้มีการเห็นคลิปคลิปนี้เนี่ย
ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่เรามักจะเห็นเมฆที่เกาะตัวขึ้นบนท้องฟ้ามีรูปร่างประหลาดน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วก็เมฆที่เห็นนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝน
ความแปรปวนสภาพอากาศนั้นก็จะค่อนข้างเยอะกว่าช่วงอื่นนะครับ
เพราะว่ากระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับทำให้เกิดการยกตัวของกระแสอากา
ก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนหรือว่าเมฆคิมูโลนิมบัสเกิดขึ้นนะครับเป็นเมฆใหญ่มหึมาเลยทีเดียว
ซึ่งเมฆเหล่านี้ตรงส่วนของฐานเมฆจะมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นเหมือนกันชนรถนะครับหรือว่าเป็นเมฆอาคัสนั่นเองครับ
เมื่อส่วนสองส่วนนี้มีการหลุดออกจากกันแบบนี้
ส่วนที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเมฆม้วนกลิ้ง
ก็คือเมฆที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้มีลักษณะเป็นยาวแบบนี้
ซึ่งเมฆม้วนกลิ้งนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมฆฝนฟ้าขนอง
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีอันตรายเท่ากับตัวเมฆฝนฟ้าขนองจริง
แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นอาจจะมีลักษณะของเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นใครเห็นเมฆเหล่านี้ก็คงจะต้องเตรียมตัวหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว
ทีนี้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวน
ปัจจัยตอนนี้ที่เราเฝ้าจับตาอยู่ก็คือกระแสลมที่เคลื่อนที่ตรงนี้แหละครับ
เป็นกระแสลมที่สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตร
เรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตอนนี้เคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือ
กระแสลมนี้ถ้าหากเคลื่อนที่ผ่านบริเวณจุดใดก็จะทำให้ก่อนหน้าที่จะมีฝนตก
ก็จะอากาศร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักอากาศเย็นลง
ซึ่งกระแสลมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง
จะสังเกตว่ามีการวกกลับไปนั่นก็หมายความว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณ
ที่ทำให้เราเข้าสู่ฤดูฝนกันได้นะครับ
จะพบว่าในช่วงนี้จะมีลักษณะของกลุ่มฝนที่ก่อตัวเป็นเฉียง
พาดผ่านตั้งแต่บริเวณพื้นที่อีสานตอนบนไล่ลงมาจนถึงภาคกลางตอนล่างภาคใต้นะครับ
หลังจากนั้นวันสองวันก็จะหายไปนะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ฝนเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็กระจายตัวหลายพื้นที่
ก็คงต้องเตรียมตัวกันแล้วครับว่าช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องของภัย
เกี่ยวกับน้ำเกิดขึ้นในหลายจุดด้วยเช่นเดียวกัน
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ